กำลังใจจากคนไทยส่งไปให้มากมาย
รวมถึงในไลน์หน้าจอของเราด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะโลกโซเชียลก็ติดทั้งแฮชแท็กทีมหมูป่า

แฮชแท็กถ้ำหลวงเพื่อติดตามภารกิจนี้
ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะไลน์ก็ยังส่งกำลังใจหน้าจอ
ก็ต้องเจอและปลอดภัยทั้งหมดสาธุนะฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่านับเวลาดูจากหน้าจอตอนนี้เมื่อสักครู่
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เกือบสี่วันเต็มแล้ว
แปลว่าผ่านมาเกือบร้อยชั่วโมงที่เด็กขาดการติดต่อไป
ดังนั้นวันนี้ค่ะ รถปลดทุกข์ทำไทม์ไลน์ย้อนรอยตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ตั้งแต่เด็กเขาไปซ้อมฟุตบอลกัน
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามจนถึงวันนี้วันล่าสุดเลยนะคะ
ยังหาตัวเด็กไม่พบเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
นาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากเลิกซ้อมฟุตบอล
โค้ชและเด็กๆชวนกันขี่จักรยานเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จากนั้นในช่วงก่อนปิดวรรณอุทยานเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา
เจ้าหน้าที่พบสิ่งผิดสังเกต มีรถจักรยาน สิบเอ็ด คันจอดอยู่บริเวณปากถ้ำ
นาฬิกาครอบครัวติดต่อทั้ง สิบสาม ชีวิตไม่ได้
จึงประสานผู้ใหญ่บ้านบ้านจ้องและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่ทุกคนมั่นใจแล้วว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตเข้าไปในถ้ำ
แต่ออกมาไม่ได้เพราะถูกน้ำท่วมสูงปิดปากถ้ำ
ถือเป็นการเริ่มภารกิจช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตนับตั้งแต่วินาทีนั้น
นาฬิกาหลังจากทีมกู้ภัยทำงานกันมาตลอดทั้งคืน
พบรองเท้าแตะสิบสองคู่เป้จำนวนหนึ่ง
แต่จำเป็นต้องยุติการค้นหาเพราะระดับน้ำสูงขึ้น
จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาเริ่มระดมจัดทีมค้นหากลับเข้าถ้ำอีกครั้ง
นาฬิกาทีมค้นหาต้องถอนกำลังออกมา
เพราะเจออุปสรรคน้ำไหลแรงแถมมีทรายดูด
หลังจากทำการค้นหาอย่างเต็มที่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา
จึงมีการประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยซิลของกองทัพเรือ
นาฬิกาหน่วยซิลทั้งสิบเจ็ดนายบุกเข้าถ้ำเริ่มการค้นหา
จากนั้นหน่วยซิลสามารถเจาะผนังกั้นดำน้ำรอดเข้าสู่โถงใหญ่อีกฝั่งได้สำเร็จ
พบรอยเท้าแต่ยังไม่พบผู้สูญหาย
นาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์
บินสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงสองปล่องเพื่อหย่อนอาหารและขนมลงไปในปล่อง
โดยเจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่าทั้ง สิบสาม คนยังมีชีวิตอยู่
เตรียมแผนฝึกใช้สกูบ้าดำน้ำลอดออกมา
นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
สั่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าสูบน้ำออกจากถ้ำ
เพื่อให้มนุษย์กบและทีมกู้ภัยทำงานได้ง่ายขึ้น
โดยทีมค้นหายืนยันว่ายังไม่ล้มเลิกภารกิจ
จนกว่าจะสามารถช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้
นาฬิกาฝนตกต่อเนื่องเพิ่มระดับน้ำภายในถ้ำ
กระทบทีมค้นหาและภารกิจในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
จากนั้นในช่วงเช้า หุ่นยนต์ดำน้ำและโดรนติดตั้งกล้องจับความร้อน
ถูกนำมาใช้ในภารกิจร่วมค้นหาผู้สูญหายทั้ง สิบสาม ชีวิต
นาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ซิลและเจ้าหน้าที่ค้นหาทำงานอย่างหนัก
นำแท้งออกซิเจนเข้าถ้ำรวม สามสิบสี่ ถัง
พร้อมวางแผนลาดตะเวนและสำรวจป่องถ้ำ
เพื่อโรยตัวเข้าไปสมทบในถ้ำ
ถึงจุดนี้ทีมซิลเข้าถึงโถงสี่ห่างจากหาดพัทยา สี่ร้อย เมตร
แต่ปัญหาใหญ่คือน้ำขุ่นมีระยะการมองเห็นแค่ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ยากต่อการค้นหาร่องรอยเพิ่มเติม
นาฬิการายงานจากภายในถ้ำแจ้งว่าระดับน้ำในถ้ำเข้าสู่สภาวะวิกฤต
ต้องการเชือกกู้ภัยยาว สองพัน เมตร
จากนั้นในช่วงเย็นมีการประสานขอหน่วยซิลเพิ่มอีก สิบสาม นาย
นาฬิกาสามสิบนาทีฝนตกเบาๆต่อเนื่อง
แต่ระดับน้ำในถ้ำเริ่มทรงตัว
ส่วนเครื่องสูบน้ำยังมีปัญหาการติดตั้ง
ทำให้ยังสูบน้ำจากถ้ำไม่ได้
นาฬิกาเจ้าหน้าที่ยังทำงานอย่างเต็มที่
แต่เครื่องสูบน้ำยังติดตั้งไม่สำเร็จ

ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติม
กระทั่งเวลาหกนาฬิกาสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่ทยอยขนถังออกซิเจนเสบียงออกจากถ้ำหลวง

จะมีการประชุมปรับแผนการค้นหาอีกครั้ง
จากนั้นเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาเตรียมออกเดินทาง

เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที

แม้เช้านี้ฝนจะยังตกไม่หยุด
ตลอดทั้งวันนี้เจ้าหน้าที่ยังระดมกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่
เพราะยังมีความหวังว่าจะช่วยให้ทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย